ดราม่าที่จังหวัดสงขลาครับตายายคู่หนึ่งเนี่ยไปรุกที่สาธารณะปลูกบ้านอยู่กันมาสามสิบปี
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปไล่ให้ออกจากพื้นที่ครับแต่ว่ายายเนี่ยดันติดโควิดด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครสงขลาขนกันไปสามสิบนาย
ขับไล่ผู้บุกรุกที่สาธารณะตรงสวนเจ็ดสิบสองพรรษามหาราชินี
ที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีคนมาปลูกสร้างบ้านอยู่ริมป่าโกงกลาง
ติดกับปากคลองสำโรงทะเลสาบสงขลาครับ

มีบ้านของคุณยายภัยจิตกับสามี อยู่กินกันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ไม่ได้มีแค่บ้านนะคอกเป็ดก็มีคอกไก่ก็มาครับ
เลี้ยงสุนัขจรจัดไว้เกือบยี่สิบตัว
ทีนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่ายายยายภัยจิตเนี่ย
บุกรุกที่สาธารณะอยู่นะไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า
แต่คุณยายบอกโอ้ยยายไม่รู้จะไปไหนแล้ว
อยากทำอะไรก็ทำแล้วกันนี่มีป้ายเตือนไว้ด้วย
ระวังหมากัดนะอย่างที่บอกไปเลี้ยงหมาไว้ยี่สิบตัวเลย
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องยกเลิกภารกิจครับ
เพราะว่าตอนเข้าไปเจอเนี่ยดูคุณยายฮะ
คุณยายนอนแบบนี้แล้วมีหมาอยู่ข้าง
เพราะว่าคุณยายนอนป่วยจากการติดโควิด
แล้วก็อยู่ในช่วงกักตัวด้วยเจ้าหน้าที่กลัวจะติดโควิดครับ
อีกใจหนึ่งก็กลัวสุนัขจะกัดก็เลยพากันกลับ
ยังไม่ลื้อถอนครับกลับไปตั้งหลักกันก่อน
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เห็นใจตายายสองคนนี้ด้วย
เพราะเขาอยู่กันมานานไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องขับไล่กันจริงเนี่ย
ช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้กับตายายหน่อยได้เปล่า
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยพร้อมจะย้ายอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่ามีที่ไปนะครับ พร้อมที่จะออกแต่บังเอิญถ้าเขาออกไปนี่เขาไปอยู่ที่ไหน ถึงเขาวันขอให้หน่วยงานนั่นคือให้เขามีเทอยู่เขาพร้อมที่จะไปอะ ถึงใครช่วยเป็นซื้อให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานในอันช่วยเขาตาก็อยากจนพามาค่ะ
คนที่เอิญใส่ข้าวมาอยู่เมืองไทยเราได้ แต่เขาในคนไทยชัดๆซึ่งไม่เคยให้ความเดือดร้อนอะไรสมควรที่อีช่วยเขานะขอให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะช่วยเหลือเขากันนะคนเขาลำบากจริงๆแล้วนะ เนี่ยชาวบ้านก็บอกนะครับว่าตายายก็คนไทยแท้ๆไม่เคยทำความ เดือดร้อนให้กับใครเลย อืม
แต่ก็เข้าใจพี่เจ้าหน้าที่นะก็ทำตามหน้าที่แหละ
แต่อย่างน้อยหาที่ใหม่ให้กับคุณตาคุณยายด้วยนะ